ในศึกฟุตบอลอุ่นเครื่องอย่างเป็นทางการ

สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีเป็นต้นไป
เดือดจากสนามมันดาลาธิลีประเทศเมียนมา
ลายวัฒน์จะงัดกลยุทธ์ใดมาสู้ศึก
และอาวุธลับทัพช้างศึกจะเป็นใคร